สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้เองวันตรุษจีนนะครับแน่นอนเป็นวันที่หลายๆคนเนี่ยนะครับกังวลเหลือเกินเรื่องของหมอกควันครับเพราะว่าเชื่อว่าวันนี้หลายคนคงมีการประกอบพิธีต่างๆตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับซึ่งจากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับสภาพอากาศโดยรวมแล้วยังคงมีปัจจัยตัวสำคัญก็คืออากาศนั้น
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอากาศเย็นที่แผลลงมากดบริเวณตอนกลางประเทศไทยไว้
จึงทำให้อากาศกลุ่มหมอกควันต่างไม่สามารถจะฟุ้งกระจายไปในอากาศได้มากนักนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสถานการณ์การก่อตัวของก้อนเมฆนะครับ
ที่เห็นหลักก็คือทั้งวันนี้ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบาง
ดังนั้นในช่วงบ่ายแดดอาจจะร้อนเป็นพิเศษ
ประกอบกับช่วงนี้ครับจะสังเกตว่ามีลมจากบริเวณอ่าวไทยนะครับพัดขึ้นไปในบริเวณตอนกลางประเทศมากขึ้น
แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ากระแสลมตรงนี้เองก็จะไปช่วยระบายกลุ่มหมอกควันต่างๆที่ปกคลุมในไทยของเรา
ให้ออกไปยังบริเวณจุดอื่นได้นะครับ
สังเกตว่าในเช้าวันนี้จุดที่อยู่ตรงกลางเป็นสีเหลืองซะส่วนใหญ่
จุดที่มีสีแดงปรากฏส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างแล้วนะครับ
นั่นก็หมายความว่ากระแสลมนั้นมีการพุ่งขึ้นไปถึงบริเวณตอนกลางของประเทศแล้ว
ลักษณะแบบนี้เองก็มีแนวโน้มว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สภาพอากาศในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนั้นจะค่อยดีขึ้นนะครับ
ยังคงมีอากาศเย็นอยู่โดยเฉพาะเหนือนะครับ
ประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับส่วนอีสานก็ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ
แต่ว่าในช่วงกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบกลางวันอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าเลยนะครับ
บวกกับเรื่องของความชื้นที่เข้ามาสะสมด้วยเนี่ยนะครับ
อย่างเช่นในกรุงเทพมหานคร สามสิบหก องศาในช่วงบ่าย
บวกกับความชื้นที่เข้ามาสะสมด้วย
ก็จะทำให้ความชื้นและอากาศนั้นมีผลต่อร่างกายคือ
ทำให้เกิดอุณหภูมิประมาณสี่สิบองศานะครับ
ใครที่ต้องทำงานกลางแจ้งก็อาจจะต้องระวังหน่อย
อากาศช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ